หลังอัยการสั่งฟ้องร่วมกันฟอกเงินรับของโจร
ศิษย์ปัดข่าวลือ ยันหลวงพ่อยังอยู่ที่วัด
ถามตรงๆ สิบเก้านาฬิกา